เอาล่ะคราวนี้เราไปร่วมงานประเพณีที่เขาสืบสารกันมากว่าร้อยปีกันบ้าง
อยู่ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนั่นเอง
ก็คืองานประเพณีชักผ้าป่าราวค่ะ
ที่วัดสว่างอารมณ์วรวิหารพระอารามหลวงตำบลเมืองสวรรคโลก
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนี่แหละค่ะ
มีชาวบ้านเดินทางมาร่วมทำบุญประเพณีโบราณประเพณีชักผ้าป่าราว
เนี่ยเขาทำขึ้นมาเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
เนี่ยค่ะอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันไม่คุ้นตาไม่คุ้นเคย
ซึ่งประเพณีเขาจัดขึ้นนะคะในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสอง
ชาวบ้านจะนำต้นผ้าป่าไปติดหมายเลขซึ่งจะติดหมายเลขเรียงลำดับตั้งแต่หมายเลขหนึ่งไปเรื่อย
อ่าและนำไปวางเรียงตามแนวสายสินค่ะอ๋อนี่ไงบางส่วนก็วางไว้ที่พื้น
มันหนักเกินไปไงแขวนไม่ได้บางส่วนถ้าเป็นพวกผ้าห่มผ้าขนหนูแบบนี้
ก็เอาไปแขวนบนราวสายสินได้นะคะครับซึ่งทางวัดก็จะนำมาคึ้งเอาไว้บนสาราการประเรียนเป็นแนวยาวเลยค่ะ
แล้วติดหมายเลขเอาไว้ด้วย ใช่ให้ดูว่าเป็นของใครหมายเลขไหน อืม
เสร็จแล้วพระสงฆ์ก็จะมารับต้นผ้าป่าที่ญาติโยมมาทำบุญนั่นแหละ
ปกติเราจะเห็นเป็นพุ่มกระถิ่นใช่ไหมคราวนี้เป็นราวไปเลยนะคะ
โดยพระครูพิสารสิริวัตรเจ้าอาวาสวัดท่านบอกว่าประเพณีชักผ้าป่าราวนี้
เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาช้านานแล้วเป็นร้อยปีนู่นล่ะค่ะ
และปัจจุบันนะคุณผู้ชมที่วัดสว่างอารมณ์วรวิหารแห่งนี้มีเพียงแห่งเดียวที่จัดขึ้น
ส่วนปีนี้ที่จัดค่ะก็มียอดผ้าป่าทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหกกอง ค่ะ อืม
ชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญเขาก็อนุโมทนาสาธุอิ่มอกอิ่มบุญอิ่มใจกันไปครับ
และไม่พลาดที่จะนำตัวเลขของกองผ้าป่าทั้งหมดไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อด้วย เป็นความเชื่อนะ
ใช่แต่ถือว่าอย่างน้อยก็ได้ไปร่วมบุญกันนะ
หนึ่งปีมีหนกับงานบุญแบบนี้นะคะหลายคนถ้ามีประสบการณ์ดีๆอย่างไรก็

ถือว่าเป็นการสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมด้วยนะคะคุณผู้ชม